โปรบตรวจจัดการ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
โอ้โหปูปลาร้า
น้ำลายไหลแล้ว
คุณสุนารีนี่ถูกปากไม่ได้นี่คันเลยนะครับผมบอก

ถูกคอกลืนเลย

แม่ไม่ต้องให้คนอื่นหนูขอซื้อครกนี้หมื่นหนึ่ง หมื่น
คุณสุทำดีมากผมให้ติ๊บ
บ้านนอกปีนี้ มีงานวัดเหมือนปีก่
ได้ลุ้นเลยนะได้ลุ้นเลยลูก
รอบนี้พี่ว่าอาจจะดึงคะแนนกลับมาให้ทีมได้เลยก็ว่าได้ค่ะ
ร้องได้ยกกำลังซ่าตั้งขบวนกันมาวาดลีลาให้สุด
ร้องได้ยกกำลังซ่าคือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีประจำชุมชน

ที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อบ้านเกิดของตัวเอง
โดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็น สิบเอ็ด ยก
ผู้ชนะในยกที่หนึ่งถึงสิบ
จะรับทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดยกละ ห้าพัน บาท
ส่วนในยกที่สิบเอ็ดยกชิงชนะเลิศ
ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากที่สุด
จะได้รับทุนเพิ่มอีก สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น
เข้าสู่การแข่งขันในยกที่ห้า
ระหว่างทีมสามซ่าบางกอกจากกรุงเทพมหานคร
ที่มาสู้เพื่อมูลนิธิบ้านพระพร
ซึ่งดูแลเด็กๆที่พ่อแม่อยู่ในเรือนจำ
จะร้องให้สุดคำ จะรำให้สุดแขน สามซ่าบางกอกสู้ จะเต้นให้สุดแรง

เจ้าพญาจากจังหวัดนครสวรรค์
ที่มาสู้เพื่อหาทุนอาหารกลางวันให้กับเพื่อนๆในโรงเรียนวิชาวดีจังหวัดนครสวรรค์

พระพรมีเงินทุนสะสมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท และโรงเรียนวิชาว
สะสมอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาท

นำทิ้งห่างถึงห้าคะแนน
วันนี้แต่ละทีมจะวางแผนการรบอย่างไร

ร้องได้ยกกำลังซ่า

เข้าสู่รายการร้องได้ยกกำลังซ่า

ที่รอให้คะแนนกับเด็กซ่าของเรา

น้องเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น
และพี่สุนารีราชศรีมาครับ

หนูมีอะไรที่อยากจะแนะนำน้องไหมครับ
จริงน้องก็เก่งกันทุกคนอยู่แล้วค่ะ

อย่าทิ้งการแสดงด้านหน้าเวทีนะคะ
เพราะว่าต่อไปอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้
เปลี่ยนชีวิตน้องเหมือนที่เจนนี่กับลิลลี่เคยได้รับโอกาสนี้แล้ว
แล้วก็ที่สำคัญก็ต้องขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ของน้องทุกคนด้วยนะคะ
น่ารักอบอุ่นมากๆแล้วก็ขอบคุณที่สนับสนุนน้องๆในทุกๆทาง
ไม่ว่าจะการร้องการเล่นดนตรีนะคะ
แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ดูแลน้องแทนหนูต่อไปด้วยนะคะ

ค่ะ น่ารักเชียวเชียว
แต่สิ่งหนึ่งเลยนะที่เราเห็นได้ชัดเลยนั่นก็คือเด็กเยาวชนของชาตินะครับ
ที่เขามีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เสียสละนะครับ
เพื่อทำคุณงามความดีและทำประโยชน์แก่สังคมจริง
อันนี้ผมต้องขอชื่นชมทั้งคุณพ่อคุณแม่ทั้งญาติทั้งสองทีมเลย
ปลูกฝังให้เด็กมีจิตใจที่ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน
ตรงนั้นแหละครับที่ทำไปก็จะเป็นบุญเป็นกุศลทั้งนั้นเลย
ฮัลโหลในห้องเด็กซ่าจ๋า ครับ ครับผมครับพ่อเอครับ

ผม ผมตำส้มตำให้กับเด็กๆกินอยู่ครับผม

ครับแย่งกันกินส้มตำอยู่ครับ
พอดีเอารสมือแม่มาตำให้เด็กๆกินครับผม

กินส้มตำเพิ่มพลังครับผมเดี๋ยวไม่มีแรงร้องเพลงครับผม
ตายแล้วนี่คือสงครามปลาร้า

มีดิ เออถามได้ อยากกินอยากกิน ถ้ามีคนอยากทานนะครับ
ให้เด็กๆเอาไปให้นะครับผม ครับได้ครับเอามาฝากด้วยนะครับ เอามาเผื่อด้วยนะ ครับผมขอบคุณห้องเด็กซ่ามาก ครับ น่ารักเนาะ เดี๋ยวเด็กๆกินเหลือเขาเอามาให้พวกเรากิน เออ หนูก็ชอบกินมาก
เลยปลาที่เหนื่อยเนี่ย ปลาที่เหนื่อยคือปลาอะไร เฮ้ย ปลาร้า มังกรจิ๋วเจ้าพระยาครับ ในยกนี้จะส่งใครลงไปสู้ครับผม ตอนนี้ทีมเรากำลังคะแนนตามอยู่
ผมจึงคิดว่าผมจะส่งคนที่เสียงดีที่สุดในทีมของเราไป นั่นคือพรีมเก็บคะแนนมาให้สะอาดเอี่ยมอ่องเลยนะ
พี่พิมพ์คะเอาสามสิบมาเป็นของขวัญให้หนูได้ไหมคะ

อ๋อเพลงนี้เป็นเพลงหวานนะคะยากไหมครับ
ก็ยากนิดนึงค่ะ แต่ว่าถ้าร้องดีก็มีโอกาสคว้าคะแนนเต็มมาค่ะ

อย่างนั้นสู้ๆนะครับ ขอคำขวัญประจำทีมหน่อยครับผม

ลีลาเต้นเราเต็มที่
นี่คือทีเด็ด มังกรจิ๋วเจ้าพระยา คือ ทีเด็ด เชียบ

ว่าตอนนี้ทีมเด็กซ่าคงจะพร้อมแล้ว
ไม่รู้ว่าจะเป็นตัวแทนของทีมฝั่งไหนนะครับ
ในยกที่ห้าทีมเด็กซ่าจะได้แก่ทีมไหนเชิญบนเวทีเลยครับ

พีมข้างในเป็นยังไงบ้างลูกบรรยากาศข้างใน

ใครเป็นมือตำข้างในนั้นลูกหรือช่วยกัน

น้องเกดค่ะ ค่ะน้องเกดชอบกินส้มตำ น้องเกดเหรอ
จริงแล้วหอมหวนจริงนะตำคักเลยอะจ้ะพี่หอยจ๋า

โอ้กินรสเดียวกันเลย มาเป็นต่อนยิ่งดี

โอ้โห ตัวนั้นล่ะจ๊ะเจนนี่
เป็นคนที่ไม่ว่าหนูจะเหนื่อยหรือง่วงขนาดไหน
ถ้าเจอส้มตำปูปลาร้านี่ตื่นเลยจริงค่ะ

ครับ แต่คุณสุนารีนี่ถูกปากไม่ได้เลยคันเลยนะครับผมบอกเลย พี่นายอะแพ้แพ้ ถูกปากคัน ถูกคอกลืนเลย หนูกินกันหรือเปล่าเนี่ยครกเนี้ย

ถูกปากไหม ก็ไม่ค่อยถูกปากสักเท่าไหร่ค่ะ เหมาะกับคนหล่อๆอย่างพี่เอมากกว่าค่ะเพราะ

แต่ว่าหนูชอบรสชาติเผ็ดค่ะ อ้าว เอางี้ถ้าเกิด

มีมือตำเพชรฆาตเลย
ครับขอเชิญด้านบนเวทีเลยครับคุณแม่ คุณแม่ไป
ไม่เหรอ มีเครื่องมาใช่ไหมอะมาดิจัดเลย มาเลยแม่
และนี่คืออุปกรณ์สำหรับตำส้มตำครับ
คุณให้เกียรติกับครกตบมือให้ครกขนาดนี้เลย
ใช่ค่ะคุณ เอาละ

ฮะ หนูชอบสิบเม็ดเหรอลูก

เม็ดนี่เวลาเข้าห้องน้ำนี่มันจะแสบระบมเลยนะ

คุณแม่เนี่ยกินเป็นสวน

ที่พี่ว่าหนูไม่เด็ดพี่ไม่กินเผ็ดหรือเปล่า
ทำไมเกรงนักมวยล่ะพี่สวนนานแล้ว
ได้ข่าวว่าจะเปิดร้านส้มตำแล้วไหมอะ ใช่ใช่ค่ะ
กำลังเปิด ในซอยไซม้าค่ะ ที่ไหนที่ไหน
กันได้นะจ๊ะ ตอนนี้กำลังเพิ่งวางเสาเข็ม

แล้วส้มตำนะบอกตรงนี้เลยนะ

มันไม่รู้ว่าผมไม่ชอบกินแครอท ผมผมชอบกินแครายแหมเนี่ย

แม่ไม่ต้องให้คนอื่นหนูขอซื้อครกนี้หมื่นหนึ่ง โอ้ย

อยากกินส้มตำด้วยจังเลย ขออนุญาตใช้มือนะครับผม เฮ้ยหลบไปดิหลบไป
เดี๋ยวครกได้จริงๆน้องพิมเขาเป็นคนบอกว่าขอให้คุณแม่ตำนะ
น้องพีมังนี้ลูกน้อง พีมังนี้ อุ้ยอันนี้อะไรอร่อยจังเลย น้ำตาล
เนี่ยใส่ให้พี่หอยเลยเนี่ย เอาให้เบาหวานขึ้นเลยน้ำตาลขึ้นเลย
สุดยอดค่ะ อร่อยเนาะ แซ่บหลายหลายค่ะสุดยอดนะ
ข้าวเหนียวด้วยอยากกินข้าวเหนียว เอาละครับคุณผู้ชมครับ
พบกันใหม่พรุ่งนี้ครับ
เผ็ดไหมลูก ไม่เผ็ดค่ะ

แสดงว่าพีมเป็นคนที่กินเผ็ดมากเลย

คุณสุทำดีมากผมให้ติ๊บ
ขอบคุณค่ะ

เนี่ยเขาตำอยู่เนี่ยเผื่อพี่หอยครก

อะไรนะลูกอ๋อจะกินแตงกวาเหรอลูก กินแตงกวาเหรอลูก ได้

แล้วจะกินกับอะไรอะครับพี่

แจ่วปลาร้าก็ไม่มีอย่างนั้นขอฝากทีมงานไว้ก่อนนะครับผม
เสร็จแล้วค่อยทานนะลูกเดี๋ยวพี่แซคไปยำให้กินลูก
อันนี้มีทั้งพริกแห้งพริกสดนะฮะ

ไม่ชิมไม่ชิม

แม่เราป้อนได้ด้วยเหรอเอาพี่เป็ดมาสิ

น้องพีมเป็นไงลูกครกนี้กับครกที่หนูตำกันข้างใน
ครกฝีมือแม่สุเป็นไงบ้าง

นี่อร่อยเหรอไม่เห็นอร่อยเลย

โอ้ย ถ้าพี่กินหมายถึงว่าพี่รักเจนนี่ใช่ไหมจ๊ะ
ถ้าอย่างนั้นพี่ไม่กินแล้ว เอาล่ะ
เอาละคงสมควรแก่เวลาแล้ว
ขอบคุณคณะกรรมการมากครับขอบคุณพี่สุ มาก ครับ ขอบคุณมากขออีกคำหนึ่ง ขออีกคำ
วันนี้น้องพรีมนำบทเพลงอะไรมาร้องครับ

พี่กระแตอาสยามค่ะ
เราจะเห็นกะแตเนี่ยเขาเป็นสายตื๊ดจะเป็นเต้นซะส่วนใหญ่
แต่พอกระแตกลับมาทำเพลงหวานเนี่ยนะครับก็คือมีลูกเอื้อนเข้าไปอย่างชัดมากเลย
คงไม่ต้องบอกนะครับว่าจุดขายของเพลงนี้อยู่ตรงไหนก็คือลูกเอื้อนนั่นเอง
แล้วลูกทำการบ้านมาดีไหมเตรียมตัวมาดีไหม
เชื่อว่าหนูทำได้ทำให้สุดความสามารถนะลูก ค่ะ พร้อมไหมคะ พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมที่จะสู้แล้วนะครับ บทเพลง รอพี่ที่บ้านนอกค่ะ
บทเพลงรอพี่ที่บ้านนอกจากน้องพีมครับ
ทีมมังกรจิ๋วเจ้าพระยาครับ คิดว่าน้องพรีมเลือกเพลงนี้มาจะเรียกคะแนนจากกรรมการได้หรือไม่ครับ ครับ
ไม่ว่าพีมจะเลือกเพลงไหน ผมมั่นใจในตัวพีมว่า พีมก็ต้องทำได้เต็มที่และดีที่สุดอย่างแน่นอนครับ
พี่พิมพ์คนสวยสู้ๆนะคะ
บ้านนอกปีนี้ มีงานวัดเหมือนปีก่อน
จิตใจสะท้อนไม่มีพี่เหมือนปีเก่า
เพลงนี้มันไม่มีอะไรที่จะ
หนิเลยเพราะเพลงเพลงนี้น้องพรีม ทำได้ดีสุดๆครับ
มาวันนี้ขอใช้เพลงรอพี่ที่บ้านนอกมาเรียกคะแนนจะทำได้ดีแค่ไหน
ห้ามพลาดครับ

สำหรับเพลงนี้มีความยากง่ายยังไงครับ มีความยากตรงที่มันมีเสียงสูงเยอะค่ะ
และเป็นเพลงที่ใครหลายๆคนนะครับนำไปประกวดนะครับผม
เป็นเพลงของพี่กะแตอาสยามในความรู้สึกของผมนะครับ
เป็นเพลงที่ร้องยากพอสมควรนะครับผมเพราะว่ามันมีท่อนพีค
เสียงสูงก็สูงไปเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ
นอกจากนี้ ไหวไหมคะ เป็นท่อนที่ร้องยากมากนะครับผม
และน้องพรีมครับมั่นใจในท่อนนี้ไหมครับผม มั่นใจค่ะ
หนูฝึกมาแล้วค่ะ ดื้อดื้อดื้อดื้อ บ้านนอกวันนี้ โอเคครับผมอย่างนั้น
ไปโชว์ให้คนข้างนอกเขาเห็นว่าเราทำได้เอาสามสิบคะแนนมาให้ได้
ได้เลย ค่ะโอเคอย่างนั้นไปเลยลุย
อ้าวอ้าวอ้าวอ้าว
อ้าวอ้าวอ้าวอ้าว
บ้านนอกปีนี้ มีงานวัดเหมือนปีก่อน
จิตใจสะท้อน
ไม่มีพี่เหมือนปีเก่า
งานวัดคืนนี้ น้องเดินคนเดียวเงาเงา
คิดถึงเรื่องราวเก่า
ตอนเราเที่ยวงานคืนนั้น
อากาศเหน็บหนาวพี่เอาเสื้อนอกคลุมให้
จับมือกุมไว้ น้องอายเขินจนใจสั่น
พี่บอกรักน้องเราสองจะครองคู่กัน
จะหาเงินทองมามัน จากนั้นพี่ก็หายไป
บ้านนอกวันนี้ไม่เหมือนบ้านนอกวันนั้น
น้องเดินก้มหน้ามางาน
ไม่กล้าสบตากับใคร
เบื่อตอบคำถามว่าแฟนไปไหน
หรือพี่ไปมีคนใหม่
ถึงไม่กลับมาบ้านเก่า
มาเที่ยวงานวัดหวังว่าจะมาเจอพี่
แต่คำคืนนี้น้องมีแต่ความมองเศร้า
เพื่อนจากเมืองหลวงมาร่วมงานบุญบ้านเรา
บอกที่พี่ไม่เหมือนเก่า
เพราะไปรักษา เมืองกรุง
คนใหม่ ถึงไม่กลับมาบ้านเก่า
มาเที่ยวงานวัดหวังว่าจะมาเจอพี่
แต่คำคืนนี้น้องมีแต่ความมองเศร้า
เพื่อนจากเมืองหลวงมาร่วมงานบุญบ้านเรา
บอกพี่พี่ไม่เหมือนเก่าเพราะไปรักษา เมือง

ฟังแล้วเรานึกถึงบรรยากาศของงานวัดจริงเลยเนอะเหมือนกับสาวบ้านนอก
นุ่งผ้าถุงใส่รองเท้าแตะอย่างนี้แล้วเดินไปอะคือมัน
มันเหมือนไม่กล้าสบตากับใครเลย

ผมชอบมากเลยนั่นก็คือน้ำเสียงอันนี้ชอบเป็นการส่วนตัวนะครับ
น้องอะเสียงเขาไม่สบายแต่มันจะมีเสียงแหบ
แหบนี้กลายเป็นเสน่ห์ของน้องไปเลยในวันนี้
ที่ผมมองเห็นนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะถูกใจกับคณะกรรมการหรือไม่
ก็เห็นทั้งสามท่านตะลึงพึงเพลิดเลยเหมือนกัน
เหมือนถูกต้องมนต์สะกดอยู่เหมือนกันนะลูก
เพราะฉะนั้นนะครับใครก่อนดีครับ

คือเลือกเพลงยากนะลูก
รอบก่อนหน้าโน้นก็หนูรอหัวใจถวายวัด
เพลงนั้นว่ายากแล้วนะเพลงนี้มันมีกลิ่นอายของเพลง
คืนนี้เมื่อปีกลายแล้วก็ใครมีปืนเถื่อน
มันนอกอันนี้ไม่เหมือนมันนอกตอนนั้น
บ้านนอกวันนี้ ไม่เหมือนบ้านนอกวันนั้น
มันมี minor minor minor
ครึ่งเสียงลูกครึ่งเสียงลูกครึ่งเสียงตลอดเลย
ก็ลุ้นกันอยู่กับคุยกับเจนนี่ว่าเฮ้ยเพลงนี้ยากนะ
แต่กลายเป็นว่าพรีมทำได้ดีกว่าเพลงหัวใจถวายวัด
เห็นด้วยอย่างที่พี่เอบอกเลยเหมือนกับว่า
พอมันหลายรอบเข้าหนูไม่เครียดแล้ว
เกร็งแล้วมันมีความสบายเกิดขึ้นในขณะที่ร้องลูก
แต่ช่วงท่อนฮุกมันมีลูกไหลลูกเอื้อนที่มันไหลหลุดออกมา
มีลูกเพราะๆหลายหลายลูกมาก เมื่อตอบคำถา
แฟนไปไหน หรือพี่ไปมีคนใหม่ ถึงไม่กลับมาบ้านเก่า ได้ลุ้นเลยนะได้ลุ้นเลยลูกโชคดีนะจ๊ะ
เอาแล้ว

ละหนึ่งท่านผ่านไปน้องเจนนี่เลยลูก
อย่างที่หนูบอกว่าสมมุติว่าถ้าเลือกเพลงง่าย

แต่ว่าเหมือนน้องพรีมรอบนี้เลือกเพลงยาก
แต่ดันเพลงยากที่เลือกมาเนี่ยน้องเนี่ยคือทำได้ดีมาก
เก่งมากเลยแล้วก็ถือว่ารอบนี้พี่ว่า
อาจจะดึงคะแนนกลับมาให้ทีมได้เลยก็ว่าได้ค่ะ

สองคำชมนะครับจากสองคณะกรรมการ
เหลือพี่หอยอีกท่านหนึ่งครับพี่หอยครับ

แต่ว่าผมรู้สึกว่าปากล่างกับปากบนสลับกันอยู่นะครับ
ไม่รู้ไม่รู้ว่าพี่หอยมีปากไหมแต่พี่หอยมีใจไหมคะ
คุยกับพี่บอกเลยไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลย

อย่างที่คุณสู่บอกคิดเหมือนกันเลยว่า
เมื่อกี้เนี่ยมันร้องยากมากตอนที่มันโหนเสียงขึ้นไป
ยาบอกว่านี่พอไม่สบายปั๊บมันเลยมีเสียงแหบที่มีเสน่ห์เพราะอย่างนั้นน้องพรีมฮะ

เพลงนี้มันไม่มีอะไรที่จะตำหนิเลยเพราะเพลงเพลงนี้น้องพรีม ทำได้ดีสุดๆครับ

คำชมไปเต็มเลยจากคณะกรรมการนะครับ
เอาล่ะขออนุญาตคณะกรรมการนะถามสักหน่อยเถอะครับ
ถามคุณครูบุภาราตรีครับ

เป็นยังไงบ้างครับกับเพลงเมื่อสักครู่นี้ที่น้อง น้อง
ได้ไพเราะมากที่สุดค่ะ วันนี้คุณพ่อยิ้มใหญ่เลยค่ะ
ขอบคุณอาจารย์บุภามากครับขอบคุณมากครับ
คุณมากครับ ทีมสามซ่าบางกอกครับ
น้องพรีมเลือกเพลงช้ามาสู้แล้วเราจะเอาเพลงอะไรไปต่อสู้ไปลบครับ
ผมว่าผมจะเอาพี่เอย่าไปต่อสู้แทนผมก่อนครับ
เพราะว่า เด็กเล็กที่เก่งและฮาอย่างผมต้องเอาไว้ปิดท้ายครับ
คำโบราณเขาได้กล่าวไว้ว่า ของดีไว้ปิดท้าย

ไหวสิ เดี๋ยวจะเอาเพลงเร็วไปเก็บคะแนนให้หมดเลย
เต็มที่นะคะทุกคนค่ะเอย่าด้วยนะคะ
นนอกวันนี้

บ้านนอกวันนั้น
น้อง เดิน น้อง พรีมทำได้ดีจนได้เสียงชมจากทุกกรรมการแบบนี้
คะแนนจะได้เท่าไหร่ต้องมาลุ้นกันครับ
คณะกรรมการทั้งสามท่านมีคะแนนอยู่ในมือคนละสิบคะแนน
คะแนนเต็มเพลงนี้คือสามสิบคะแนน
แต่น้องพรีมจะได้คะแนนจากคณะกรรมการกี่คะแนนครับ
คณะกรรมการทั้งสามสิบคะแนน

อ

ได้รับคำชมจากคณะกรรมการนะครับ
แล้วได้ไปสามสิบคะแนนเต็มเลย
มาถามความรู้สึกคุณพ่อหน่อยครับคุณพ่อจ๋า

ดีใจครับ ลูกสาวทำได้ดีครับผม

น้องพรีมทำสำเร็จคว้าสามสิบคะแนนเต็มเป็นครั้งแรก
มาให้ทีมมังกรจิ๋วเจ้าพระยา
น้องพรีมครับ รู้สึกดีใจไหมครับที่ได้ สามสิบ คะแนน ค่ะ
ดีใจค่ะ เพราะว่าทำให้คะแนนสะสมตีตื้นสามซ่าบางกอกได้ค่ะ
อ่าและวันนี้ครับพี่มีรางวัลให้กับคนเก่งด้วยนะครับผม
เป็นนี่เลยครับมาเลยครับ
เป็นส้มตำที่พี่ตำเองกับมือเลยนะครับผม

อันนี้บอกได้เลยว่าพริก สิบสอง เม็ดครับ

อะอย่างนั้นเดี๋ยวให้น้องพรีมนะครับพักกินส้มตำสักแป๊บหนึ่งนะครับผม

ไว้เจอกันครับสวัสดีครับ
สมแล้วที่เป็นนักร้องสายประกวดที่กวาดรางวัลมาแล้วหลายเวที
น้องพรีมทำให้คะแนนของทีมมังกรจิ๋วเจ้าพญาตีตื้นขึ้นมาได้สุดตัวแล้ว
คราวนี้ต้องมาลุ้นคะแนนของทีมสามซ่าบางกอกว่าจะได้เท่าไหร่
มาสนุกกับครึ่งหลังของยกที่ห้าได้ใหม่ในตอนต่อไปของ
ร้องได้ยกกำลังซ่า

ทำท่าจับตรงเนี้ย

ว้ายก็ตกใจตื่